เหตุการณ์นี้เนี่ยต้องบอกว่าศอกเดียวเปลี่ยนชีวิต ฟุตบอลนะฮะ
คือฟุตบอลในสนามเนี่ยเวลาเตะกันเล่นหนักกันตอดกันอะไรกันเนี่ย
อย่างมากน้องมิ้วเคยดูใช่ไหมค่ะวิ่งเข้าหากันเอาอกชนชนกัน
ผลักอะไรกันนิดหน่อยแต่นี่บอลไทยฮะศอกอย่างนี้เลยครับ
ผู้ชมครับเชื่อว่าท่านเห็นกันแล้ววันนี้เราตามให้เลยนะฮะ
ไปดูนะฮะนี่คลิปการแข่งขันจังหวะนี้นะนี่เสื้อแดงนี่ถูก
เสื้อน้ำเงินตอดไปหน่อยนึง วิ่งมานี่ ปึ๊ก อืม โอ้
ยี่สิบสี่เข็มเข้าปากยี่สิบสี่เข็มเบอร์หกนี่ฮะ
โดนสะกิดไปปึ๊กนี่ตอดไป คือถอยฉากไปแล้วนะ
เสื้อน้ำเงินเนี่ยปึ้ง เต็มเต็มเลยอะ ล้มทั้งยืนเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ โอ้โหนี่ฮะ อิสเรศน้อยใจบุญนะนี่ฮะ
เสื้อแดงเบอร์หกเนี่ยเป็นนักเตะ ของทางผู้มาเยือนบางกอกเอฟซี
แล้วจังหวะนี้เขาโดนสุภสรรเรืองสุพนิมิตร ของทางน็อตกรุงเทพ ที่เป็นเจ้าบ้านเนี่ย
เหมือนกับไปเตะขาไปตอดเขาอยู่หน่อยหนึ่ง คือความจริงเสื้อน้ำเงินเนี่ย
กรุงเทพเนี่ยนำอยู่สามศูนย์นี่นาทีที่เก้าสิบสี่นะฮะ ค่ะ
หมดเวลาแล้วนะฮะทดเวลาบาดเจ็บแล้วจังหวะนี้ไม่รู้ยังไง
เอาละถามว่าเออไปตอดเข้าไปเล่นนอกเกมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็ใช่นั่นแหละ
แต่ อิสราเรศไปถึงขั้นนี้ก็ไม่ได้นะฮะ
กรรมการก็ให้ใบแดงไปนะครับท่านผู้ชมครับแล้วที่สำคัญก็คือ
โอ้โหตอนนี้มันดังไปทั่วโลกอะ จริงค่ะสำนักข่าวต่างประเทศนี่แบบโอ้โห
ก็ลองคิดถึงภาพเวลามีบอลของต่างประเทศเวลามันมีเหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้
คนไทยเราหรือว่าประเทศไทยเรายังแบบโอ้โหเอามานำเสนอข่าวใช่ไหม ค่ะ
นี่สุดท้ายเดินคอตกออกไปนะครับศอกเดียวเปลี่ยนชีวิตจริงครับทุกผู้ชมครับ
โอ้โหอิสเรศน้อยใจบุญนะฮะชุดสีแดงนะครับนี่
สุภสรรเรืองสุพนิมิตร สุภสรรนี่รู้สึกจะอายุเพิ่งสิบเก้า ค่ะ
แต่อิสราเลสนี่ยี่สิบกว่าแล้วยี่สิบเจ็ดแล้วมั้ง ศอกซ้ายเข้าไปนะฮะ
สุภสรรนี่เย็บไปยี่สิบกว่าเข็มนะครับทุกผู้ชมครับ แน่นอนว่า
โอ้โหเสียงวิพากษ์วิจารณ์ เอาละเขาจะเล่นนอกเกมตุกติก
หรือว่าตอดอะไรใส่คุณจะเสียบหนักเสียบเบา
คุณก็ไปบอกกรรมการ หรือว่าคุณจะไปต่อว่าต่อขานว่ายังไง
แต่ว่านี่ถึงขั้นศอกนี่นี่สุภสรรค์คนที่โดนศอกใส่เข้าไปเนี่ย
เขาโพสต์ภาพหลังเกมนะฮะ ใช่ถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพแบบไม่ได้เบลอแบบออกทีวีอะ
น่ากลัวมากเลยอะ ใช่ค่ะ คือยี่สิบสี่เข็มนะฮะ
ตอนแรกแรกนักข่าวโทรไปสอบถามอาการนะคุณเขมสอน ค่ะ
น้องสุภสรรบอกพี่ ผมพูดไม่ไหว อืมคือเนื้อหลุดเปิดออกมาเลยอะ
โอ้โหนี่มันคือคือเนื้อตรงช่วงช่วงปากตรงนี้มัน มันบอบมันบางอยู่แล้ว ใช่มัน
นี่เป็นไทยลีกสามนะครับท่านผู้ชมครับ

เขาจะแบ่งเป็นโซนแข่งขันนะเอาเป็นว่าถามว่าโอ้โหทำไมต้องสู้กันดุเดือดเอาเป็นเอาตายขนาดนี้
คือเป็นการแข่งขันเพื่อจะหาทีมเข้ารอบไปเล่นขึ้นสู่ไทยลีกสองในฤดูกาลหน้า
ค่ะได้เลื่อนชั้นเขาก็จะแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่ม
เป็นทีมในกรุงเทพเหมือนกัน แล้วนัดแรกของการเก็บคะแนนเนี่ย
ก็เข้าใจว่าทีมบางกอกเอฟซีก็นี่ฮะโดยเฉพาะสุภอิสเลสน้อยใจบุญเนี่ย
ก็อาจจะหงุดหงิดหงุดหงิดแม่ ลงแข่งเตะนัดแรกเนี่ยต้องเก็บคะแนนกันเนี่ย
แพ้สามศูนย์นี่ก็ไม่ได้แต้มแล้ว ท้ายเกมเนี่ยไปเจอจังหวะนี้เข้า
ก็คุมอารมณ์ไม่อยู่ หลังจบเกมนะครับ
เพื่อขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนื้อหาในข้อความเนี่ย
อิสเรศบอกว่าขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์วันนี้ที่เกิดขึ้น
หมายถึงเมื่อวานนะฮะ บอกว่าผมทำเกินกว่าเหตุจริงครับ
ผมขอโทษ นักเตะนอตเบอร์สามสิบสาม ต้องขอโทษด้วยนะครับ
เจ้าตัวคงรู้ว่าเขามาเตะผมจังหวะสองก่อน ทั้งทั้งที่นอตนำสามศูนย์
แต่ผมขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียว ขอโทษทุกคนจากใจจริงครับ
ไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์นอทกองเชียร์ทางบ้านและกองเชียร์ทีมบางกอก
ผมขอโทษผู้ใหญ่รวมถึงโค้ชและเพื่อนร่วมทีมทุกคน
รวมถึงนักเตะทีมนอร์ทกรุงเทพทุกคนด้วยครับ
ผมอารมณ์ชั่ววูบจริงๆครับสุดท้ายนี้ผมขอโทษทุกคนอีกครั้งจริงๆครับ
แต่หลายคนที่อ่านข้อความในการโพสต์ขอโทษของอิสเรศน้อยใจบุญเนี่ยบอกว่า
โอ้โหความจริงใจในการขอโทษของคุณเนี่ย มันกี่เปอร์เซ็นต์
มันมีช่วงหนึ่งไงคุณเขียนมาสอนเขาเขียนว่า
นักเตะนอตเบอร์สามสิบสามเนี่ยเจ้าตัวคงรู้ว่าเขามาเตะผมจังหวะสองก่อน
ใช่ประโยคตรงนี้แหละเหมือนกับว่าถ้าขอโทษคุณก็ขอโทษไปสิ
ไม่ต้องไปเท้าความพาดพิงว่าเขามาทำคุณก่อนอะไรอย่าง เงี้ย ใช่
คือเป็นนักฟุตบอลเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็โดน
ใช่ไหมยิ่งฟุตบอลอาชีพฟุตบอลลีกอย่างนี้
แต่มันต้องมีน้ำใจรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยกีฬาเนอะ

อิสเรศเนี่ยคุยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
เขายอมรับว่าช่วงที่เกิดเหตุอารมณ์ชั่ววูบ

เขาบอกว่ามันเป็นอารมณ์ชั่ววูบที่เกิดขึ้น
หลังคู่กรณีเล่นบอลนอกเกม

เป็นการเตะซ้ำจังหวะสองโดยไม่ขอโทษ มันมีจังหวะที่ให้
เขาขอโทษไหม อาจจะเห็นว่าเนี่ยเขาฉากหนีไปไม่ขอโทษ แล้วอิสราเลสเนี่ยบอกว่าทั้งทั้งที่ทีมของคู่กรณีเนี่ยเป็นฝ่ายได้เปรียบ

ตัวเขาเนี่ยเล่นบอลมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ด
เซ็นสัญญาเป็นเด็กฝึกกับสโมสรใหญ่ในไทยลีกหนึ่ง
ไม่เคยมีประวัติไม่ดีไม่เคยโดนใบแดงมาก่อน

ตอนนี้ก็พยายามติดต่อไปยังน้องสุภสรรค

เอาเป็นว่าตอนนี้เขาบอกว่าเขาสำนึกผิดทุกอย่างแล้ว

ที่ทำให้ฟุตบอลไทยต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง
สุดท้ายอยากฝากบอกไปถึงนักบอลรุ่นน้องทุกคน

คือบอลผมตามอยู่
คือผมก็ตั้งใจจะแบบเอาประตูคืนอะไรอย่างนี้พี่แล้วแบบคือ

แต่ทีนี้จังหวะที่บอลมันตายไปแล้วเนี่ย
น้องเขามาเล่นนอกเกมใส่ผมอะไรครับ

ผมจะปีที่ผมปีเข้าไปเนี่ย
ผมคิดว่าน้องมันจะแบบยกมือขอโทษผมอะไรอย่างนี้
แต่น้องแต่คือน้องเขาไม่ขอโทษผม

ตอนนี้ผมพยายามแบบติดต่อน้องเขาอยู่ครับ

แบบจะขอโทษน้องด้วยอะไรอย่างนี้ครับ ส่วนเรื่องอนาคตเจอะตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้าง อนาคต
ก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตครับ
คือตอนนี้คือผมทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับพี่
คือถ้าดูจากภาพการแข่งขันช่วงที่เขาไปสอกใส่กันเนี่ยคุณเดี๋ยวมาสอนท่านผู้ชมนะฮะ
เมื่อสักครู่คุยกันแล้วความอดทนอดกลั้นของนักฟุตบอลนะนะ
แต่เวลานักฟุตบอลเตะเนี่ยทุกคนเนี่ยอย่างเห็นว่าสุภสรรเขาถอยหลังไปเนี่ย
คือเขารู้ว่าเขาไปเตะไปตอดอะไรก็จริงเนี่ย แต่นักฟุตบอลทุกคนในสนามเนี่ย
ไม่มีใครคิดหรอกว่าจะถึงขั้นถูกต่อยถูกศอก หรือถูกเตะถูกกระโดดถีบอย่างมากก็คิดว่าคู่ ต่อสู้เข้า มาอย่างมากก็มาโวยวายใส่เรา ใช่ ไป ผลัก อะไรอย่างเงี้ยอื
เอาเต็มที่ให้ผลักอก เพราะฉะนั้นเขาถึงไม่ได้เตรียมพร้อมในการระวังตัว ผลักเต็มที่จะเห็นว่าเออผลัก ค่ะ
ว่าเข้ามาถึงแล้วจะปึ้งแล้วเขาก็แบบไม่ทันตั้งตัวเขาก็ ล้มเลย เดี๋ยวคุณ
ชมรอฟังนะนักมวยแบบระดับทีมชาติอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเลยว่าไอ้ศอกอย่างเงี้ย
แหลมมันคมหนักอะ คือเราไปดูประวัติการค้าแข้งของอิสราเลสนะฮะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเคยสังกัดให้กับทีมใหญ่อย่างอินซีเพื่อนตำรวจด้วยนะฮะ
ในไทยลีกลีกวันเลยนะครับแล้วก็ยังเคยสังกัดทีมภูมิภาคหลายทีมนะฮะ
รวมแล้วล่าสุดด้วยเนี่ยที่ก่อนจะถูกเขาเนี่ยตอนนี้ ถูกขับออกจากสโมสรแล้วในบางกอก เอฟ ซี เนี่ย
อยู่มาสิบสองทีมนะฮะปัจจุบันอายุสักยี่สิบเจ็ดมั้ง
ล่าสุดสโมสรฟุตบอลบางกอกเอฟซีเมื่อวานนี้เลยล่ะไม่ล่าสุดอะ
เขาก็ลงโทษทันทีเลยนะฮะต้นสังกัดนะครับ
ออกแถลงการบอกว่าสโมสรบางกอก เอฟ ซี ขอแสดงจุดยืนไม่สนับสนุนการกระทำที่ไม่มีน้ำใจนักกีฬาทุกรูปแบบ
รวมถึงการใช้ความรุนแรงในสนาม ทางสโมสรจึงขอยกเลิกสัญญานักเตะ
นายอิสเรศน้อยใจบุญเนื่องจากทำความผิดร้ายแรงต่อเพื่อนร่วมอาชีพและสโมสร
โดยมีผลทันที และสโมสรขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และจะทำทุกวิถีทางไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
โอ้ยนี่ไงศอกเดียวเปลี่ยนชีวิตจริงอะ ดูสิ ใช่ฮะ
ทีนี้ค่ะมาดูทางฝั่งสุภสรรเรืองสุพนิมิตรคนเจ็บหน่อยนะคะ
ที่บอกว่าโอ้โหเย็บไปตั้งยี่สิบสี่เข็มอะค่ะ
กระดูกใบหน้าร้าวด้วยนะคะ โอ้โห
ดูสิช่วงบ่ายวันนี้คุณหมอนัทวัฒน์
วิวัฒกานนท์ศัลยแพทย์ประจำโรงพยาบาลบางประกอบรังสิตสอง
บอกว่ามีแผลฉีกขาดที่ริมฝีปากด้านบน

ซีทีสแกนเพิ่มเติมกระดูกใบหน้าร้าว

เลือดตกค้างอยู่ในช่องโพรงจมูก
ต้องประเมินอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ

โดยเบื้องต้นอาการของน้อง นักกีฬา
ก็ บาดเจ็บที่บริเวณริมฝีปากนะครับ
แล้วก็รักษาตัวตั้งแต่เมื่อวานแล้วในช่วงเย็นนะครับมีการเย็บแผลแล้วก็
ปรากฏว่ามีพบรอยกระดูกล้าวที่กระดูกใบหน้านะครับ
แล้วมีเลือดตกอยู่ในช่อง โพงจมูก
นะครับ ปริมาณหนึ่งปริมาณเล็กน้อยแต่อาการทางสมองไม่มี
สมาคมฟุตบอลกำลังพิจารณาเรื่องบทลงโทษอยู่นะฮะ ใช่ค่ะเขาต้องพักฟื้นอีกตั้งสองสัปดาห์กว่าจะกลับมาได้อะค่ะ อืมคือทางประธานสโมสรฟุตบอลมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพบอกว่าก็จะสนับสนุนค่าใช้จ่ายในเรื่องของการดูแลรักษานะ ทางน้าของสุภสรรค์ก็บอกว่าครอบครัวอยากให้เรื่องนี้เป็นกรณีตัวอย่างนะคะนักกีฬาต้อง ครับ ครับ
อารมณ์ให้ได้ค่ะ ครับ ในส่วนของครอบครัวเองเราเราเราคุยกันแล้วว่าเราอยากให้มันเป็นกรณีที่เป็นกรณีตัวอย่าง
เพราะว่าอย่างเรื่องของนักฟุตบอลอาชีพเนาะ

แล้วก็อยากจะให้มีในเรื่องของการควบคุมอารมณ์
ในเรื่องของการเทรนด์ฝึกอบรมนักบอลในสโมสรอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็คิดว่าเราคงจะเดินเดินหน้าถึงที่สุด
นี่ค่ะสุปสรรค์ก็คุยกับตำรวจสพธัญบุรีแล้ว
ก็จะต้องเรียกอิสระเรศมาสอบปากคำ
และดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ

เรื่องการค้าแข้งเนี่ยสงสัยจะจบชีวิตแล้วล่ะครับ

พี่บอบูนะฮะบูรณิตรัตนวิเชียน
นี่เป็นคอลัมนิสต์กีฬาชื่อดัง
แฟนตัวยงของปีศาจแดงแมนยูด้วย
พูดถึงกรณีของอิสราเรศเอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ
เอาลองฟังนะฮะ รู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ยมันทำไมมันถึงต้องถึงขนาดนั้นอะไรมันจะขนาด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
คือคือแค่เอาเอาแค่ว่าผลักอกเนี่ยมันก็โอเคเป็นเรื่องปกติธรรมดา
นะหรือตบหน้าการชกเนี่ย แค่นั้นก็รุนแรงแล้วนะแค่นั้นก็ถือว่ารุนแรงแล้ว
แต่นี่คือ คือใช้ศอกเลยนะฮะคือใช้ศอกใช้ศอกเนี่ย ก็เรียกว่าเอาตายเลย
กะแบบเอาให้เอาให้เจ็บหนักเอาให้แบบโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น
ถ้าเขายังดำเนินอาชีพอยู่ ถ้าเขายังไม่แขวนสตั๊ด
ผมถามว่าแล้วใครจะเอาเขานะคือสโมสรไหนก็ตามที่ไปอุ้มเขา
ไปเซ็นสัญญากับเขานะฮะมันก็กลายเป็นคนผิดไปด้วย
ก็คือจะไปเอาคน ที่ มีพฤติกรรมมีนิสัยก้าวร้าวรุนแรงแบบนี้
เข้าไปอยู่ในทีมมันก็น่ากลัว
ทีนี้ก็ต้องก็ต้องรอดูว่าโทษทางกฎหมายนี่จะเป็นยังไง
สมมุติถ้าเขา อ่าสมมติโดนแบบที่ที่เมื่อกี้ที่ผมพูดมาเนี่ย
โดนแบบที่อังกฤษเนี่ยแบบโดนโดนโทษทำร้ายร่างกาย
มันหนักหน่วงถึงขนาดต้องต้องจำคุกเลยอย่างเงี้ย
ก็ให้เขารับโทษไปก่อน ถึงตอนนั้นเนี่ยเราค่อย
มาดูกันอีกทีนึงว่าเขาพอจะมีอนาคตกลับตัวกลับใจได้หรือเปล่าคือ
หมอหมูบอกรับไม่ได้มันเป็นการกระทำที่มันโหดเยี่ยมเกินไป

ค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณสมรักคำสิง
นักมวยเหรียญทองโอลิมปิกอะค่ะพี่บาทเหรอฮะ
คุณสมรักบอกว่าอะไรเนี่ยบอลไทยจะไปมวยโลกหรือยังไง
ไปต่อยมวยดีไหม ดูท่าศอกแล้วมันโอ้ยมันท่ามันถูกเป๊ะเลยนะ อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่จริงพี่สมรักบอกท่ามันถูกเป๊ะเลย
แล้วเข้าปลายคางอีกต่างหากแต่มันอันตรายนะคะ
ถ้าโดนปลายคางแบบเต็มหลับไปได้เลยนะคะสลบไปได้เลยนะคะ
ถ้าโดนดั้งดั้งหักโดนตาตาบ่อตาแตกอันตรายมาก
อันตรายมากๆค่ะฟังเสียงคุณสมรักค่ะ ไม่สมควรทำอย่างยิ่งเลย ตรงนี้ถือว่าผิดมารยาทผิด ผิดวินัยร้ายแรง
ทีนี้พี่สมรักครับสอบถามหนึ่งท่าทางของเขาฟันศอก
ในฐานะที่เราเป็นนักมวยเขาฟันศอกเป็นยังไงบ้าง

เป็นเลยบอลไทยไปมวยโลกได้สบาย
เลย น่าจับมาเป็นนักมวยได้สบายเลยตัวนี้ ก็ฟันศอก พอ
ผมดูผมดูคนที่โดนเขายังไม่ระวังตัวไง
ครับ เขาคือเขาหันไปบอกเพื่อนไอ้อะไรนะเอามือกลางออกไปบอกเพื่อนอยู่เนี่ย
ก็ไม่คาดไม่ถึงว่าศอกจะมา
ก็น่าน่าน่าไปสมัครค่ายมวยนะตรงนี้

เนี่ยควรไปเป็นนักมวยมากกว่านักบอลถูกต้องไหมพี่?
น่าน่าน่าไปชกมวยนะน่าไปชกมวยโอเค
ดีมากกล้ามบึกอยู่ในป๊อกผ่อน

มันส่งผลกระทบต่อภาพพจน์แล้วก็ชื่อเสียงของประเทศไทยนะฮะ

อยากจะให้นักบอลไทยไปค้าแข้งหลีกอาชีพเยอะๆญี่ปุ่นหรือว่าอังกฤษหรือว่าสเปนหรือประเทศไหนในยุโรปก็แล้วแต่เนี่ย
แต่พอเขาเห็นอย่างนี้เนี่ย โอ้โหเอาละเขาจะเขาจะภาพพจน์ของนักฟุตบอลไทยเนี่ย มันจะไปติดลบในสายตาของเขาว่า
โอ้โหลีกของคุณเนี่ยความเป็นอาชีพความเป็นมืออาชีพเนี่ยมันเกิดขึ้นหรือยังเนี่ย ใช่มันไม่มีวินัยมารยาทในเรื่องของการเล่นกีฬาไงคะ
ครับ สื่อชื่อดังของอังกฤษทางด้านกีฬานะครับพาดหัวบอกนาทีสุดช็อกแข้งบอลฟันศอกใช้
แม่ไม้มวยไทยฟาดคิ้วคู่แข่งก่อถูกไล่ออกจากสนาม

ทวิตข่าวนี้แล้วก็คลิปเหตุการณ์ด้วย

อิสเรศถูกไล่ออกจากสนาม

แข้งไทยโดนสโมสรไล่ออก

สุดโหดใส่ฝั่งตรงข้าม

อิสุเรศน้อยใจบุญสโมสรฟุตบอลบางกอก
เหตุสอกรุนแรงระหว่างการแข่งขัน

เดี๋ยวที่เหลือก็รอฟังทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ใช่ค่ะแล้วก็มีโทษทางอาญาในเรื่องของการทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ